คุณผู้ชมมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันก่อนนะคะ
จุดหลักที่จะพาไปดูก็คือที่แรกที่จะพาไปดูก็คือที่ปฐุมธานี
ส่วนที่ที่สองคือที่กระบี่นะคะ
ดูที่แรกกันก่อนที่ปฐุมธานีเนี่ย
เกิดเหตุล้อรถของรถกระบะเนี่ยนะคะหลุดออกมาจากด้านหลังค่ะ
แล้วก็ไปกระแทกกับหน้าอกของน้องนักเรียนชั้นม๑
ที่น้องเนี่ยยืนอยู่ข้างถนนเพื่อรอรถนะคะ

จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายปฐุมธานีสามโคก
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ ห้า ตำบลบางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี
หลังจากที่ตำรวจสพสามโคกได้รับแจ้งเหตุ
ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับกู้ภัยไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พอไปถึงไปพบกับรถกระบะอิซูซูสีบรอนเงิน
จอดอยู่ที่ริมถนนในสภาพคือ
ล้อด้านหลังซ้ายหลุดออกมา
มีนายชาญเสือสุกอายุห้าสิบสองปีเป็นเจ้าของรถ
ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะยืนให้การกับตำรวจ
ส่วนเด็กชายภูรินอิสรานุกูลอายุ สิบสี่ ปี
เป็นน้องนักเรียนชั้นมหนึ่งของโรงเรียนเทศบาลเมืองปฐุมธานี
ที่ได้รับบาดเจ็บจากถูกเหตุการณ์ที่ถูกล้อรถกระแทกเนี่ยนะคะ
ผู้ปกครองก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วก่อนหน้านี้
ทีนี้จากการสอบสวนคนขับรถกระบะ
คนขับรถกระบะบอกว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรก
จากอู่ซ่อมรถย่านบางไซ
ก่อนเกิดเหตุก็ขับรถมาตามปกติ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ล้อหลังด้านซ้ายก็หลุดออกมา
แล้วก็กลิ้งไปถูกกองเหล็กกระเด็นไปกระแทกกับน้องนักเรียนชั้นมหนึ่ง
ที่น้องนั่งรอ นั่งรอรถอยู่ขอนไม้ริมทางได้รับบาดเจ็บ

รอหรือวิ่งมาก็มันก็ไม่คอกแคกไม่คอนนะ
ก็มานิ่งเลยก็มาค่อยไม่ได้มาเร็ว
วิ่งมาแล้วหลุดเห็นนั่งอยู่ตรงนี้

แล้วก่อนหน้านี้พี่เพิ่งไปเช็คล้อมาไม่ใช่เหรอ
เช็ครอเข้าอู่มาแล้วเปลี่ยนผ้าเบรก
แล้วก็วิ่งอยู่ได้สักพักหนึ่ง ก็ไม่ได้ตรวจเช็คอะไร
อันนี้ตำรวจสอบปากคำที่จุดเกิดเหตุนะคะ
นอกจากนั้นแล้วก็เชิญตัวไปที่โรงพักสามโคก
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
ส่วนอุบัติเหตุอีกรายเนี่ยเกิดขึ้นที่
ในเขตเทศบาลตำบลเหนือคลองอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ค่ะ
เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันบนถนนเพชรเกษมนะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสามคน
โดยหนึ่งในนั้นก็คือนายสาเร็บคลองรั่ว
อายุห้าสิบห้าปีเป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนหมดสติจมกองเลือดอยู่กลางถนน
กู้ชีพของเทศบาลตะบนเหนือคลองก็ต้องช่วยกันแบบนี้นะคะ
ช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะ
ส่วนเด็กนักเรียนชายกับเด็กนักเรียนหญิงอายุ สิบห้า ปี
คู่กรณีที่ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา

กู้ภัยก็ช่วยเหลือทั้งสองคนนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ตำรวจสอบสวนปรากฏว่าไม่มีคนเห็นเหตุการณ์
ทราบเพียงว่าก่อนเกิดเหตุ
เด็กนักเรียนสองคนกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปโรงเรียน

พุ่งไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ของนายสาเร็จ
จนล้มลงศีรษะฟาดพื้นเสียชีวิต
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เตรียมที่จะเรียกน้องทั้งสองคน
มาสอบปากคำเพื่อที่จะมาดูกันหน่อย
ว่าสาเหตุที่แท้จริงมันเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ